บันเทิงไทยรัฐของเรายังคงเกาะติดบรรยากาศ
การวิ่งเพื่อระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลที่จังหวัดสกลนครนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณก้องห้วยไร่นะคะ
บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนมีใครมาร่วมแจมกันบ้าง
ติดตามกับคุณมาสละดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานจากจังหวัดสกลนครค่ะ ผ่านมากว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะคะสำหรับการวิ่งเพื่อระดมทุนหาราย
ช่วยเหลือโรงพยาบาลในบ้านเกิดของนักร้องหนุ่มลูกทุ่งก้องห้วยไร่ซึ่งขณะนี้นักร้องหนุ่มได้เปลี่ยนจากการเดินมาเป็นการปั่นจักรยานตามชื่อโครงการเดินวิ่งปั่นก้าวตามฮอยซอยบ้านเกิด
โดยมีจุดเป้าหมายต่อไปคือที่ตลาดสดท่าแร่
ลูกทุ่งชื่อดังของเมืองไทยกล้องห้วยไล่พร้อมหวั่นใจสาวเบลคณิตถา
ได้มาร่วมเปิดกิจกรรมวิ่งการกุศล
เพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
แก่โรงพยาบาลในบ้านเกิดจังหวัดสกลนคร

มีระยะทาง ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตร

ซึ่งนักร้องหนุ่มได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

เป้าหมายระดมทุนช่วยเหลือในครั้งนี้

พร้อมเผยถึงแรงบันดาลใจในการวิ่งครั้งนี้ว่า

ประกอบกับมีเสียงพี่น้องประชาชนชาวสกลนคร
ที่อยากจะจับมือกันช่วยต่อลมหายใจ

ครับด้วยความที่เรามีโอกาสได้ไปวิ่ง
กับพี่ตูนในหลายวันของแก

ถึงผมจะวิ่งหรือว่าพี่ตูนจะวิ่ง

ก็เลยอยากจะให้หลอกหลอก

โดยหนุ่มกล้องและทีมงานจะวิ่งไปจนถึงวันที่สองมีนาคม
คุณผู้ชมสามารถร่วมบริจาคสมทบได้ที่ธนาคารกรุงไทย
ชื่อบัญชีโครงการสร้างสุขภาพ

นักร้องหนุ่มได้รับทานน้ำใจจากพี่น้องประชาชน
รวมไปถึงจากหวานใจนักร้องสาวเบลคณิตถา

คอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลา

ภาพบรรยากาศการวิ่งของนักร้องหนุ่มได้อีกครั้ง

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

โอ้โหบรรยากาศคึกคักเลยนะคะ

แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่แจ๊กเกอรีน
ก็รายงานบรรยากาศสดให้เราได้ติดตามกันมาแล้ว

แสงแยงตาแสบสีตาเสื้อพี่แจ๊กกะลีนมาก
แต่ว่ายอดบริจาคเมื่อเช้าก็ทะลุสิบเอ็ดล้านแล้ว

เชื่อว่าสิบห้าล้านน่าจะไม่ไกลเกินเอื้อม
แล้วก็ทะลุอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าใช้เวลาถึงห้าวัน

ค่ะก็โอ้โหพี่น้องชาวสกลนคร

ไม่ใช่เพียงแค่จังหวัดสกลนครเท่านั้นนะคะ

สามารถร่วมบริจาคกันได้เพราะอย่างที่บอกไปว่า

จะมารักษากันที่โรงพยาบาลที่นี่นั่นเองนะคะ ทุกคน
ก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมได้นะคะงั้นเดี๋ยวทวนหมายเลขบัญชีกันอีกครั้งนะคะ
สำหรับชื่อบัญชีสร้างสุขภาพสั่งสมบุญเดินวิ่งปั่นหมายเลขบัญชี สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สาขาสกลนครนะคะธนาคารกรุงไทยนะคะคุณผู้ชม ใช่แล้วค่ะใครที่พอจะมีทรัพย์

รวมไปถึงน้องเบลแล้วก็นักวิ่งทุกคนในโครงการนี้เลยนะคะ
เดินวิ่งปั่นได้สุขภาพด้วยแล้วก็ได้บุญด้วย